สืบเนื่องมาจากการให้ความคิดเห็นเรื่องการชุมนุมแล้วมีการจาบจ้วงสถาบันนะครับ
ซึ่งพี่บินก็ได้อธิบายเหตุผลต่างๆบอกว่าที่บอกว่าจะไปตบเด็กที่ชูนิ้วเนี่ยคือหมายถึงคนที่ชูนิ้วกลาง
ตอนที่ขบวนเสด็จผ่านไม่ใช่เด็กที่ชูสามนิ้วเพื่อเรียกร้องประชาธิปไตยอันนั้นไม่ขอยุ่ง
ก็เป็นการเรียกร้องประชาธิปไตยเพื่ออนาคตอันนี้เข้าใจ
แต่ถ้าจะจาบจ้วงสถาบันก้าวล่วงสถาบันเนี่ยตรงนี้ยอมไม่ได้ โอ้โหพูดไว้ยาวอะนะ
ล่าสุดนะครับผู้สื่อข่าวของเราไปที่ที่ทำการมูลนิธิร่วมกระตันยูนะครับ
ได้คุยกับนายสมศักดิ์ ปานวัฒน์ผู้จัดการมูลนิธิร่วมกระตันยู
เกี่ยวกับประเด็นที่คุณบินบรรลือฤทธิ์ได้ไลฟ์สดนะครับ
ลาออกจากมูลนิธิร่วมกระตันอยู่
ทางผู้จัดการมูลนิธิเนี่ยยอมรับว่าทางคณะกรรมการมูลนิธิร่วมกระตันยู
ยังไม่ทราบรายละเอียดแต่หลังจากที่ทราบข่าวทุกคนก็ตกใจ
เพราะเกิดขึ้นกระทันหันมากซึ่งเชื่อว่าการลาออกในครั้งนี้
เป็นการตัดสินใจของบินบรรลือฤทธิ์เอง
โดยยังไม่ได้แจ้งสาเหตุการลาออกมายังมูลนิธิ
หลังจากนี้คงต้องคุยกันในที่ประชุมอีกครั้งหนึ่ง
เกี่ยวกับสาเหตุแล้วก็ความเหมาะสมที่ว่าทำไมถึงขั้นต้องลาออก
เพราะต้องยอมรับว่าการที่บินบรือฤทธิ์ลาออก
ก็เหมือนกับทางร่วมกระตันยูเสียบุคลากรที่ดี
ที่ทำคุณประโยชน์ให้กับสังคมไปคนหนึ่ง

รมการหรือว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่ของมูลนิธิก็ต้องพูดคุยกับคุณบิน นะ
เพราะว่าเขาก็บอกแล้วก็พูดในนามส่วนตัวของเขา
เขาไม่ได้เกี่ยวเกี่ยวกับมูลนิธิ
ตรงนี้ที่มาว่าว่ากันก็คือว่ามูลนิธิ
เขาก็เลยอะไรผมยังไม่แน่ใจรายละเอียดตรงนี้
ก็เสียดายครับบุคลากรที่ดีซึ่งเป็นอาสาสมัครที่ดีของมูลนิธิแล้วก็ช่วยเหลือมีจิตใจอันบริสุทธิ์ที่ช่วยเหลือประชาชนจริงๆเราก็เสียดาย
แต่จะให้ผมพูดรายละเอียดมากกว่านี้ ก็ไม่ได้เพราะว่า ยังไม่รู้รายละเอียดหนึ่งแล้วก็สอง บุคลากรที่ช่วยเหลือประชาชนและมีความตั้งใจจริงอย่างเงี้ยมันหายากนะฮะ
ส่วนเลขานุการมวยที่ร่วมกับตันยูนะครับวันนี้ก็บอกกับเรานะครับบอกว่ายังไม่ได้คุยกับพี่บินเป็นการส่วนตัวเหมือนกันนะครับ
ก็เลยยังไม่ทราบรายละเอียดเรื่องการตัดสินใจลาออกแล้วก็ยังไม่มั่นใจว่าเกิดจากความเครียดหรือว่าความกดดันของตัวเองหรือไม่ยืนยันว่าทางมูลนิธิไม่ได้ไปกดดันอะไรทั้งสิ้นเกี่ยวกับการแสดงความเห็นเรื่องการเมืองเรื่องการชุมนุมของคุณบินบรรลือฤทธิ์
ส่วนการทำงานของทางร่วมกตัญญูเนี่ยยืนยันว่าร่วมกตัญญูไม่เคยยุ่งเกี่ยวเรื่องการเมืองไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดทำงานใต้ร่มพระบรมโพธิสมภาร ซึ่งบินบรรลือฤทธิ์จะกดดันจากเรื่องนี้หรือไม่เดี๋ยวขอเวลาให้ได้คุยกันก่อนนะครับ แล้วก็ต้องรอเวลาให้บินบรรลือฤทธิ์เนี่ยใจเย็นก่อนทางมูลนิธิไม่อยากเสียบุคลากรที่มีคุณภาพไป
เป็นไอดอลของใครหลายๆคนที่ทำงานด้านอาสาสมัครนะครับ เพราะฉะนั้นก็ยังอยากจะให้ได้พูดคุยกันก่อน นะฮะจะได้เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นในการทำงานด้านนี้ด้วย ค่ะ
ความ คิด ไหม คงขอ อนุญาตให้ทางมูลนิธิได้ได้พูดคุยกับพี่เขาและยังไงเราจะติดต่อทางสื่อไปเพื่อเรียนแจ้งให้ทราบ
เพราะว่าจะได้มีการแบบมานั่งจับเข่าพูดคุยกันให้พี่เขาใจเย็นลงอะไรอย่างเงี้ย ค่ะเราก็ค่อยมาคุยกันน่าจะ อืม
เป็นความเครียดที่ เป็นความสุดความคิดเห็นส่วนตัวของพี่ที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราทุกคนนะคะตัวพี่ท็อปเองเนี่ยเราก็ทำงานอยู่ใต้ บทร่มพระบรมโพธิสมภารนะคะทำงานอยู่บนผืนแผ่นดิน
นี่นะครับทุกผู้ชมครับส่วนพี่ท็อปพี่ไทยเนี่ย
วันนี้คุณเอกพันธ์ก็ให้สัมภาษณ์กับเราไปแล้วนะครับชี้แจงเหตุผลต่าง
คุณบินก็ไลฟ์เฟซบุ๊กเราก็เปิดเสียงให้ฟังไปแล้วนะครับ
ก็เลยให้ฟังทางร่วมกับตันยูในตอนนี้ที่เขาชี้แจงมานะครับ